คุณผู้ชมคะจากที่เมื่อวานนี้นะคะซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา
เขาออกมาชี้แจงเรื่องราวความสัมพันธ์กับหนุ่มแอมค่ะ
หลายคนจับตามองไปที่แววตาของเธอ
ว่ามีน้ำตาคลอหรือเปล่าดูเศร้าหรือเปล่านะคะ
แล้วก็มีพาดหัวข่าวออกมาวันนี้ว่าเธอจบความสัมพันธ์
แต่ว่าเพื่อนสาวคนสนิทของสาวอ้ำเขาออกมาชี้แจงแล้วว่า
ชีวิตสาวอ้ำเนี่ยมันไม่ได้เศร้าอะไรขนาดนั้นค่ะคุณผู้ชม

คือแล้วตอนนี้คือสถานะคือยังไงอะคะ

แค่คุยกันเฉยๆใช่ไหมคะ แล้วคือฝ่ายชายทางแอมง้อไหมคะตอนนี้ ไม่มีค่ะ

แล้วค่ะแล้วตอนนี้คือเรารู้สึกยังไงบ้างอะคะพี่อ้ำ ก็

เปิดใจให้สัมภาษณ์กับทัพสื่อมวลชนไปเมื่อวานนี้
ความสัมพันธ์ที่คลุมเคลือหนักยิ่งขึ้นไปอีก
กับไม่ได้บอกเลิกแต่ไม่คุยกันแล้ว
กลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในเช้าวันนี้

ก็คือพี่สาวนอกวงการคนสนิท

เพราะนางเอกคนสวยไม่ได้ร้องไห้

และเป็นคนที่มีน้ำในตาเป็นปกติ

แต่ดันถูกหาว่าร้องไห้ซะอย่างนั้น
น้องเป็นคนตาหวานขอดูตาหน่อยสิ

ไม่เคยเห็นน้ำตาของสาวอ้ำเลยก็ว่าได้
มีสิ่งเดียวที่ทำให้เธอร้องไห้นั่นก็คือ
เรื่องของสุนัขตอนสุนัขเธอเสียชีวิต

ที่ทำเอาสาวอ้ำน้ำตา เอาดิฉันเสียใจไปด้วยเลย
แต่จริงแล้วเนี่ยคนที่เป็นดาราเป็นซุปตาเนี่ยสังเกตดูนะคะเขาจะมีประกายที่แววตา
อย่างนี้ แววตาเขาจะมีน้ำจริงแล้วหลายคนคุณผู้ชมลองสังเกตดู
ฉันเคยเห็นสาวพลอยเชอร์มานหลายคนสาวนุ่นวรนุชเขาจะมีน้ำในแววตา
เราสองคนก็มีเหมือนกันขี้ตา